ตัวช่วยแผ่นที่สามนะครับคุณอุไร

แม่ ตอนนี้มีแล้วหนึ่งหมื่น
ตั้งแต่ว่าหนูสมัครมา
หนูก็ร้องมาตลอดแต่
พอถึงวันจริง

มันมีปัญหามาประดังพร้อมกันเลยค่ะ
ลูกสาวคนเล็กไปคลอดลูก
แล้วไม่มีใครไปดูแลไม่มีใครช่วย
เราก็ต้องไปวิ่งเรื่องอะไรอะ

แล้วแม่ก็ป่วยแม่ก็เรียกหาเอาไปหาแม่ ไปดูแม่
มันเลยทำให้หนูท้อมันตื้นมันมันเลยได้ แต่ร้องไห้อย่าง เดียว แล้วเวลา คุณ

หนูก็วีแชร์แล้วหนูซื้อรถต่อจากเพื่อน
เพื่อนต่อรถมาแบบสามล้อเขาขายให้สามหมื่น
แต่ทีนี้เราก็ซื้อผ่อนเขา
ลูกสาวคนเล็กคลอดลูก คุณแม่ไม่สบาย มีอะไรอีก ค่ะ ค่ะ
ตัวเราก็แย่ เออแล้วก็เครียด ตัวเราก็ซุด
เพราะหนูเป็นโรคเครียดอยู่แล้วคือว่าถ้ามันมีอะไรมาเยอะหนูจะเครียด
แล้วหนูจะทำอะไรไม่ได้หนูร้องเพลงไม่ได้หนูร้องไห้อย่างเดียว
แต่ในห่วงของความทุกข์ก็มีเรื่องดีเกิดขึ้น
นั่นคือได้เจอคนคนหนึ่งซึ่งนั่งอยู่ตรงนี้นะคะคุณเล็กนะคะ
คุณเล็กเป็นอะไรกับพี่อุไร นั่นแหละมาเป็นแฟนนั่นแหละ
แต่ไม่อยากบอกเขาเป็นแฟนเพราะเขาเด็กเกิน
ก็คือมาช่วยดูแล มาช่วยดูแลค่ะ
เจอกันมากี่ปีคะ สิบปีแล้วค่ะ
เขาก็ดูแลลูกช่วยหนูดูแลลูกช่วยหนูเลี้ยงลูก
ช่วยส่งไปโรงเรียนอะไรสารพัดที่จะทำได้
ตอนที่คุณอุไรเจอกับคุณเล็กคุณอุไรก็คืออยู่ในวิวแชร์นี้แล้วถูกไหม

คุณเล็กคะเป๊กไม่เรียกคุณเล็กว่าคุณเล็กได้ไหม

จะเรียกคุณเล็กว่าเทพบุตรได้ไหม

นี่คือภาระของชายหนุ่ม
ที่อายุน้อยรูปร่างสันทัศน์และกำยำ
ซึ่งพร้อมจะไปเผชิญโลกที่ไหนก็ได้

ทำไมถึงจะต้องเป็นคุณอุไรคุณเล็ก

แล้วก็อีกอย่างก็คือ

คุณเล็กเขาเข้ามาแล้วเป็นยังไงบ้าง
อาค่ะเรียกว่าอาอาเล็กเขาเป็นไงคะจุ๊บแจง
ก็ช่วยทุกอย่าง
ก็อาก็ทำเราก็ทำ
คือช่วยกันนะคะให้ทุกอย่างมันดีขึ้น
คือมันเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวค่ะต่อให้เขาไม่ใช่พ่อ
แต่เขาอาจจะทำหน้าที่ได้ดีกว่าพ่อ

ขอบคุณทุกอย่างขอบคุณที่อยู่ข้างแม่
ในวันที่หนูไม่ได้อยู่ข้างในวันที่ ต้องทำงานไกลบ้าน
ขอบคุณที่ไม่ทิ้งแม่ไปไหนต่อให้บางที
คำว่าครอบครัวมีคำว่า มีคำว่าทะเลาะ
แต่ว่าคนที่ไม่เดินไปไหนคือคนที่ดีที่สุด
ก็ในเรื่อง เลวร้าย ก็ยังมีเรื่องดีอยู่

เจอคนไม่ดีก็เป็นเรื่องปกติ
เจอคนดีเนี่ยเป็นเรื่องมหัศจรรย์
ต้องรักษาไว้ให้ดีเวลาเจอคนดีแล้วนะ
ตอนนี้เราก็มาแข่งกันต่อเลยนะคุณวราครับ
ตอนนี้คุณอุไรมีอยู่แล้วนะครับแน่นอนหนึ่งหมื่นบาท ค่ะ
ในเพลงที่๑มาถึงเพลงที่๒
เพลงนี้มีมูลค่า สองหมื่น บาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สองมาเลยครับ
อินโทรเพลงที่สองนี่เบิกบานมานิดนึง เบิกบานมากนะฮะ
ว่าบอกเลยเพลงนี้เนื้อปราบเซียนไม่มีท่อนซ้ำเลย

ก็ซ้อมแต่กลัวว่ามันจะ
เนื้อยุบเลยนะ มันจะ มันจะไม่ค่อยเป๊ะ
แล้วแต่การตัดสินใจของนักสู้ชีวิต
ก็มาถึงเพลงที่สองนะครับฟังอินโทรไปแล้ว
เพลงนี้มีมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณอุไรครับจะสู้หรือจะหยุด

หยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุด
ตกลงว่าสู้หรือหยุดครับ

เราก็จะขอเป็นกำลังใจให้กับคุณอุไรนะครับ

ก็ยังคงต้องต่อสู้กันต่อไปนะ

ถึงแม้ว่าอาจจะใช้หนี้ได้ไม่หมด

ที่ได้เป็นทุนสักก้อนหนึ่ง

เอาไปเป็นเงินสำรองไว้ในยามที่เราเกิดเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมานะครับ
แล้วก็ขออวยพรให้ครอบครัวของคุณอุไรนะครับทุกคนเลยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นลูกสาวคุณจุ๊บแจงนะครับแล้วก็คุณเล็กนะฮะสามี
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับทำถูกต้องแล้วนะครับรักกันไว้

ถึงพี่จะพิการแต่พี่ก็ทำทุกอย่างที่ได้เงินมาเลี้ยงลูกเราจะให้กำลังใจตัวเองคือพอเห็นลูกแล้วมันก็จะมีแรงสู้เราต้องอยู่เพื่อลูกเรานะเราอะไรเพื่อลูกเพราะทุกอย่างชีวิตเนี่ยมันเพื่อลูกหมด
รู้สึกดีใจมากค่ะ เพราะว่าทำงานไม่ได้มาสี่ปีแล้ว อันนี้เป็นเงินก้อนแรกที่ว่าจากที่เจ็บป่วยมาสี่ปีอะค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาร่วมเชียร์ร่วมลุ้นแล้วก็เพื่อนๆ
พิการที่รอลุ้นอยู่ทางบ้านพิการติดเตียงพิการทางสายตาวันนี้เราได้ทำเต็มที่แล้วก็ให้ทุกคนสู้ๆเหมือนอย่างที่เราสู้มาค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต